ปีใหม่แล้วเนอะพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ดีไม่แบบนิสัยไม่น่ารัก
ก็ต้องเลิกทำกันได้แล้ว ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้าเนี่ย อืม
เลิกทำกันได้แล้วอันนี้เขาขี่ย้อนสอนบนทางเท้านะคะ
เกือบจะเฉียวชนคนนะคะ เขาไปเตือนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน ครับ
โอ้โหมาหาเรื่องเขาเลยอะเดี๋ยวลองดูค่ะ
คลิปนี้นะคะเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าผู้ชายเสื้อสีขาวขี่รถจักรยาน
ยนต์ขึ้นบนทางเท้าแล้วก็ย้อนสอนด้วยค่ะ
ขี่เร็วด้วยนะคะเกือบจะเฉียวชนคู่กรณีที่เขาเดินอยู่บนทางเท้า
คู่กรณีไปเตือนแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
โอ้โหชายเสื้อขาวไม่พอใจแย่งมือถือเลยค่ะ
กระทบกระทั่งกันชายเสื้อขาวยังไม่พอนะ
ไปเอาพักพวกมาด้วยอ้างว่าโอ้โหเป็นคนกว้างขวาง
มีอิทธิพลในพื้นที่แถวประหลโยธินกรุงเทพ
เห็นคลิปนี้ต่างก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ควรจะยอมรับผิดนะทำผิดยังจะมากร่างอีกนะ
ทำผิดแล้วไม่สำนึกเหรอแม่เดี๋ยวก็ไหว้สวยรวยกระเช้า
รู้เท่าไม่ถึงการอีกมุกเดิม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ทางเท้าตรงนี้นะคะปกติแล้วคนจะเยอะ
แต่คนแถวนั้นบอกว่าประจำรถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้าประจำ
บ่อยมากทั้งวันเลยเขาไม่อยากไปกลับรถไกล
เขาย้อนสอนบนทางเท้าก็เลยรอปภของตึกแถวแถวนั้นบอกว่า
มีเพื่อนรอปภเล่าให้ฟังว่ามันมีการทะเลาะกัน
ระหว่างคนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้ากับผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเดินอยู่แล้วก็เกือบจะโดนชน
ผู้ชายคนที่เดินอยู่ไปเตือนหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่พอใจแย่งมือถือเลยนะคะ

คนที่ถ่ายคลิปแล้วโดนต่อยเขาแจ้งความแล้วนะคะ
ที่สอนอพหลโยธินตำรวจเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
เปรียบเทียบปรับไปข้อหาขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าและ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ